ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้างครับ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกรมภาระศึกษาจัดกิจกรรม
ส่งเสริมการออกกำลังกายในส่วนกลางกีฬาเพื่อมวลชน สี่จุดศูนย์ ครั้งที่ สอง
นายพงพานุเสวตรุณประหลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประธานในพิธีเปิด
กล่าวถึงวัตถุประสงค์ว่าเป็นการตอบรับนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ที่ต้องการให้คนไทยใส่ใจสุขภาพมากขึ้นจึงอยากส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าถึงกิจกรรมการออกกำลังกายอย่างทั่วถึง
ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาวะที่ดี โดยกิจกรรมครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ที่ลานเซ็นทรัลเวิลตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาครับ